กลับมาพบกันกับรายการศึกสุดที่รัก
เรายังอยู่ในช่วงหวานมันฉันคือเธอ
ในช่วงนี้ก็ถึงเวลากับศึกแห่งศักดิ์ศรีของฝ่ายชายกันบ้างล่ะครับ
กลับมาแล้วนะครับศึกสุดที่รักของเรานะครับ
ก่อนที่จะไปแข่งขันกันต่อให้ผู้ชายเนี่ยมาแก้เกมกันเนี่ยนะครับ
เราอยากจะคุยกันถึงความโรแมนติกของแต่ละคู่เหลือเกินว่า
พวกคุณเนี่ยมีวิธีการทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันยืนยาวกันบ้างครับ
ของพี่ยิ่งยงก่อนคุณทำอะไรบ้างมีเซอร์ไพรส์
ไม่มีอะไรมากก็คือแบบว่าปีหนึ่งเนี่ยเราจะมีการเคลียร์กัน

ก็คือปีหนึ่งก็จะมีมาพูดมาคุยว่าสิ่งที่ผ่านมาทั้งปีเนี่ยเราทำอะไรบกพร่องบ้าง
ละเอียด แล้วก็เมียจะมีอะไรบกพร่องบ้างแล้วก็มาเคลียร์กันว่าสิ่งที่ผ่านมา delete ให้หมดเลยนะ
แล้วมา เริ่มจาก zero จากศูนย์เลยใหม่เลย เริ่มต้นใหม่
อันนี้ก็จำไปใช้กันได้ครับคือว่าวันเคลียร์วันนั้นจะเหนื่อยมาก
นอกจากจะคุยกันแล้วยังจะต้องจัดเซอร์ไพรส์อยากอาจจะต้องจัดอะไรไปพิเศษพิเศษให้กันอีกนะฮะ
ระหว่างที่เขาดูพลุกันไปคุณก็เขี่ยกันไป

เขาเรียกเคลียร์ก็ไม่ใช่เคลียร์นะครับ อ๋อ

ทางนี้เนี่ยดูเป็นคนโรแมนติกดูจากดูจากเบ้าหน้าแล้วน่าจะเป็นคนโรแมนติกเลยทีเดียว
เพราะว่าผมเนี่ยจะจุดพลุเฮ้ย
เอาจริงคุณหวานกันบ้างไหมมีโรแมนติกมีเซอร์ไพรส์มีอะไรบ้างไหม
หวานของผมนี่คือใหม่ที่เราทำด้วยกันเนี่ยเราโรแมนติกด้วยกันเราเยอะมาก
แต่พอหลังที่เรามีลูกปั๊บเนี่ย ความโรแมนติกเนี่ยเรามาอยู่กับลูกแล้ว

แต่ว่ามาถึงตรงนี้นะครับมาถึงเวลาของพวกผู้ชายแล้วนะครับที่จะมาแก้มือกันนะครับผม
แล้วก็มาแข่งขันกันดูซิว่าพวกคุณจะเข้าถึงรอบแจ็คพอร์ตของเราได้หรือเปล่า

ในรอบนี้ถึงเวลาของฝ่ายชายชอบสั่ง
ต้องมาทำภารกิจแทนฝ่ายหญิงกันบ้าง
และเกมที่ฝ่ายชายต้องทำในวันนี้ก็คือเกมเข้าได้เข้าเข็ม

ฝ่ายชายของทั้งสองคู่จะต้องยืนบนเครื่องออกกำลังกาย
และต้องร้อยได้ให้เข้ารูเข็มให้ได้จำนวนมากที่สุด
ภายในเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที
โดยที่ระหว่างสนเข็มต้องคอยระวังเด็กไม่ให้คลานออกนอกราง
ไม่งั้นเกมจะหยุดทันที
ฝ่ายชายของคู่ใดสนเข็มได้มากกว่าจะเป็นฝ่ายชนะ
รับหัวใจสะสมไปสามหัวใจ
เกมของเราในวันนี้ครับเกมเข้าด้ายเข้าเข็มครับ
ทีมของพี่ยิ่งยงกับคุณทิพย์นะจะเล่นก่อน

ปกติอยู่ที่บ้านเนี่ยคุณเย็บปักถักร้อยไหมคุณยิ่งยง

คุณเย็บแบบอย่างนี้หรือว่าคุณใช้เครื่องเย็บ

โอ้โหเก่งมากเลยทำได้ทุกอย่างจริงเลย
สายตาล่ะสายตาตอนนี้เนี่ยสายตายาวป่ะ
สายตาก็ปกติไม่ยาวไม่สั้นคือใช้ได้เลยขับรถก็ไม่ต้องใส่

คุณรู้หรือเปล่าว่าวันหนึ่งคุณจะเจอความเดือดร้อน
เพราะว่าพอวันหนึ่งเนี่ยคนอายุมากขึ้นสายตาจะยาวนะฮะ
แต่แขนคุณมันไม่ยาวไปกับสายตาไง
วันหนึ่งเนี่ยยืดสุดแล้วอะยังไม่เห็นอะจะลำบากมากเลยนะ

และก็เป็นทางด้านคุณยิ่งยงที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อนกับเกมเข้าได้เข้าเข็ม
ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นณบัตรนี้

ถึงขาจะสั่นแต่มือก็ยังเสียบนะครับ

และในระหว่างที่เสียบก็ต้องคอยระวังลูก

สามต่อไป

คุณทิพย์ก็ลุ้นสุดใจเลยล่ะครับ
เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีครับ

แค่เสียบเสียบสั้นก็ยากอยู่แล้ว

ก็ยิ่งเสียบผิดเสียบถูกกันเลยล่ะครับ
เก่งมาก
เร็ว เร็วเร็วยองเร็วเร็วยอง
ไปโน่นกัน

วินาทีแล้ว เร็วยกไปเร็ว
เวลาก็ยิ่งเหลือน้อยแล้วครับ
บ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง
จบลงไปแล้วกับภารกิจสุดหา

จะทำได้ทั้งหมดกี่เล่ม

ลี่นิดนึง เออ ผมว่าคุณไปไหนมาไหนนี่คุณจะต้องมีเครื่องแบบนี้เลยนะฮะทำไป ทั้งหมด อะ ไม่เกี่ยวแล้ว พกไอ้ตัวนี้ไปด้วยดีกว่า ไป ลูกเดี๋ยวก่อนลูกตกแล้วเออไม่เกี่ยวใช่ ไหม

เมื่อกี้ถ้าผมผมรู้ว่ามีอีกนะผมเอามาอีกนะ
โอ้ยคุณหมายความว่าคุณจะชนะเขาแค่เข็มเดียว

คุยข่มกันสักขนาดนี้ก็ต้องมาดูกันครับ
ว่าจะทำได้ตามที่คุยไว้หรือไม่

วินาทีคุณบอกไว้แล้วว่าคุณทำได้เร็วกว่านะ

เตรียมตัวนะครับ แม่แม่พูดว่าตกแล้วตก

ทำไม่ได้เดี๋ยวตบให้คว่ำเลย เดี๋ยวล่วงให้ดู

มาแล้วครับหนึ่ง
ดูท่าจะสบายอย่างที่คุยไว้ล่ะครับ

เหมือนจะได้แต่ยังไม่ได้

เวลาก็ใกล้จะหมดลงไปทุกทีแล้วครับ
ทันทันทันเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เก้า

จบลงไปแล้วในศึกนี้กับเกมที่ดูเหมือนง่ายแต่ก็ไม่ง่าย
ตอนนี้ต้องมาลุ้นกันล่ะครับว่า
คุณเล็กจะทำได้มากกว่า สิบเอ็ด เล่มเหมือนที่คุยไว้หรือไม่
ขอบอกว่าทำได้ดีมาก
เราปล่อยให้คุณเล็กได้มีโอกาสได้หายใจสักนิดหนึ่ง
แต่นี่ไม่ใช่ตัวอย่างของการเลี้ยงลูกที่ดี
การเลี้ยงลูกโดยที่ลูกคานจนเสื้อผ้าหายไปหมด

เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่เอาใจใส่นะครับผม

ดังนั้นคู่ของคุณครับได้ไปสามหัวใจบวกของเก่าอีกหนึ่ง

ขาดลอยไปสี่หัวใจต่อสามหัวใจ

ผมอยากให้คุณบอกอะไรสักนิดหนึ่ง
เป็นปรัชญาในการใช้ชีวิตคู่ของคุณ
ที่แบบทำให้เราเนี่ยจดจำเอาไว้

ผมว่าหน้าที่สามีก็คือดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด
แล้วก็ดูแลลูกให้ดีที่สุด

สิ่งที่ผ่านมาเราเกิดมาเราอาจจะไม่ได้ดีเหมือนเขา

แต่เราวันหนึ่งเราได้มีแล้วเนี่ย

วันหนึ่งเราจากโลกนี้ไปเราก็ไม่ห่วงอะไร

ขอบคุณมากครับคุณยิ่งยงและคุณทิพย์ครับขอบคุณครับ

ไปดูกันครับว่าคู่นี้จะคว้าเงินหนึ่งล้านบาทของเราไปได้หรือเปล่า

ได้ความสนุกสนานหนึ่งแหละ
สองคือได้ร่วมกิจกรรมกับเมียรู้สึกมันมีความสุขมันสนุกดี
การเล่นเกมเนี่ยเกมที่เลี้ยงเลี้ยงลูกคือมันมีความรู้สึกว่าเกมนี้มันจะทำให้เหมือนแบบว่าเราต้องดูแลลูกอย่างดี
ไม่ให้ลูกทานไปไม่ให้ตกไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกว่าเออ

จะได้รู้ว่ามีลูกนี่มันเหนื่อยนะ